ไปติดตามประเด็นโหดประเด็นหนึ่งก่อน

ที่จังหวัดนนทบุรีก็มีเหมือนกันนะครับ

ตั้งใจจะไปเลือกตั้งแต่มันเกิดเหตุอุกอาจขึ้น
เมื่อมีอดีตสามีคนนึงค่ะ

เพราะรู้ว่าจะต้องมาเลือกตั้งท้องถิ่นวันนี้
แล้วภรรยามากับแฟนใหม่

แก้ว แก้ว พยาบาลไม่มาสักทีวะ

รถกระบะจอดซุ่มยิงอะ

เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่า

ใช่ค่ะซึ่งที่เห็นผู้หญิงเสื้อลาย
ก็คือแฟนของผู้ชายที่ถูกยิง

แต่สุดท้ายแล้วเขาเสียชีวิตนะคะผู้ชายที่เสียชีวิต

หรือในแก้วอายุสามสิบแปดปีค่ะ
ยิงจมกองเลือดอยู่ตรงคูหาเลยนะคะ นายวศินเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุอยู่ฝั่งตรงข้ามหน่วยเลือกตั้งที่หกในตำบลบางครูรัฐ
หมู่บ้านพฤกษาสามในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะจากในคลิปจะเห็นเลยว่าคนเยอะมาก
ใช่ค่ะไม่ได้ออกมามุงนะแต่เขาเดินทางมาเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีกันนะคะ
รถก็พลุกพลาดมากเหตุการณ์เกิดขึ้นอุกอาจจริงๆนะคะแล้วกล้องวงจรปิดจับภาพนาทีเกิดเหตุได้
นี่ค่ะไล่ตั้งแต่ฝ่ายหญิงที่เป็นแฟนสาวของนายวศินผู้ตายเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่ายืนถ่ายรูปอยู่
เนี่ยนะคะยืนถ่ายรูปอยู่เสร็จปุ๊บส่วนผู้ตายเนี่ยอยู่ตรงที่เราชี้ลูกศรเอาไว้ให้
แล้วเธอก็เดินเข้าไปนั่งในรถยังไม่ทันจะได้ปิดประตูรถดีเลยนะคะ
คนร้ายเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมคอยดูตามภาพคนร้ายขับรถเก๋งสีแดงเห็นไหมคะ
มาแล้วขับเทียบประชิดเลยนะคะแล้วเป็นจังหวะที่นายวศิลป์กำลังจะเดินอ้อมมาขึ้น
ขึ้นรถฝั่งคนขับพอดีคนร้ายเนี่ยก็เรียกและนายวศินหันไปมองเนี่ยแล้วยิงเลย
จังหวะเมื่อกี้นี่คือโดนยิงไปแล้วหนึ่งนัดนายวิสินก็เลยรีบวิ่งหนีไปหน้ารถ
จะเห็นคนร้ายลงมาจากรถนะคะแล้ววิ่งตามไปรัวยิงแบบไม่ยั้งเลยนะคะ
ฝ่ายแฟนสาวพอเห็นเหตุการณ์ปุ๊บเนี่ยก็รีบลงจากรถอ้อมหลังรถจะวิ่งไปดูว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
คนร้ายเนี่ยวิ่งกลับมาที่รถแล้วก็ขับรถหนีออกไปเลย
ลักษณะของคนร้ายเนี่ยรูปร่างผอมสูงเสื้อแขนสั้นสีขาวสวมหมวกแก๊ปสวมหน้ากากอนามัยด้วย
ประชาชนเขาถ่ายภาพรถเก่งคนร้ายเอาไว้ได้ชัดเจนมากนะคะ
เป็นรถวีออสสีแดงทะเบียนหนึ่งกวเจ็ดหกสามกรุงเทพมหานคร

คันทางซ้ายมือเนี่ยค่ะเนี่ยโอ้โหเขาถ่ายภาพไว้ได้ชัดมาก
แล้วรีบแจ้งตำรวจตำรวจวิทยุสกัดจับได้ทันทีเลยนะคะ
คนก่อเหตุชื่อนายคุณัทอุ่นเปียอายุสี่สิบปีค่ะ
มอบตัวด้วย นี่ค่ะก็มามอบตัวที่โรงพักนะคะ อืม
อยู่ระหว่างสอบสวนอย่างที่บอกว่าตอนแรกเขาคิดว่าเป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่น
สุดท้ายแล้วเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องความหึงหวงอดีตภรรยาค่ะ
ก็คือผู้หญิงเสื้อลายคนนั้นแหละที่ไปคบกับนายแก้วผู้ตาย
พลตำรวจตรีภัยศาลวงวัชรมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็ชุดสืบสวนสพบังบัวทอง

ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
นายวศิลป์เนี่ยนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่หน้าร้านเป็ดย่าง
สภาพถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามห้า
กระสุนเข้ากลางหลังสองนัด

เบื้องต้นศพถูกนำไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตแล้วนะคะ
ส่วนฝั่งแฟนสาวยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลย

เขาบอกเลยว่าตอนแรกได้ยินเสียงดังปั้ง
แรกก่อนเสียงปืนก็รีบวิ่งออกมาดู
ภาพที่เขาเห็นคาตาก็คือคนร้ายนายคุณัทอะ
กระหน่ำยิงใส่นายวศิลป์อีกสามนัด

จังหวะที่นายคุณัทคนร้ายกำลังกลับขึ้นรถ

ผมเดินอยู่ครับเดินอยู่ไปห้องน้ำ

ปั้งแล้วแฟนแฟนหรือเพื่อนก็ไม่รู้นะ
เป็นผู้หญิงร้องว่าอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง

ก็ คนยิงวิ่งมาทางหน้ารถ
มาเปิดประตูปั๊บสตาร์ทรีบออกไปเลย
ผมก็ยังตะโกนบอกยิงเขาทำไมไอ้น้อง

นี่ค่ะทีมข่าวเราก็ไปสอบถาม
นางสาวแวววิมลเป็นคนที่บ้านอยู่
ใกล้กับที่เกิดเหตุเธอก็บอกเหมือนกันนะคะว่า

นอนอยู่ชั้นสองของบ้านก็โผล่ออกมาดู
จังหวะก็คือสภาพเดียวกันเลยค่ะ
เห็นคนร้ายกระหน่ำยิงแล้วยังมีการหันกลับมาดูศพอีก

แต่พี่เห็นตอนเขายิงเสร็จแล้ว

ยินเสียงปืน กี่นัดครับ ใช่

แล้วแล้วเขามากับใครครับ คนยิงเหรอคะ
เข้ามากับผู้หญิงคนนึง

ใช่ พอออกมาดูเป็นไงบ้างพี่

ก่อนที่เขาจะไปเขาก็ยังมองผู้ชายคนนี้ว่า
เป็นยังไงมั่งแล้วเขาก็ปิดประตู

รถเก๋งค่ะสีส้ม

นี่นะคะคือคนที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเยอะ

จุดเกิดเหตุก็คือตรงกันข้ามกับหน่วยเลือกตั้งเลย

ทุกคนคือกลั้นน้ำตาไม่อยู่จริง

คุณแม่คือแทบเป็นลมเลยนะคะคุณผู้ชม

เพราะว่าแม่คือซุดอะ

แล้วก็ต้องมีการพาไป

เพื่อที่จะไปดูหน้าคนที่ก่อเหตุนะคะ
กินข้าวกันอยู่ตอนห้าโมงเนี่ยนัดกันอยู่เนี่ยว่าจะไปกินข้าวกัน

มันยิงลูกฉันทำไมอะ
ใจเย็น ไปโรงพักก่อนใจเย็น
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นแอมใจเย็น ไปไป

อันนี้แม่แม่เขา
มันทำไม
เดี๋ยวไปโรงพักก่อนพี่ใจเย็น
คือแม่เดินไม่ไหวเลยนะคะ คำถาม ที่อยู่ในใจแม่แล้วแม่พูดออกมาตลอดเลยก็คือยิงลูกแม่ทำไม คือมายิงลูกแม่ทำไม ป้าของผู้ตายค่ะบอกว่าเนี่ยเพิ่งนัดกันนะนัดหลานไปกินข้าวเย็นด้วยกัน ก่อนที่จะถูกยิงเนี่ยนะยังคุยกันส่งสติกเกอร์ไลน์หากันเลยคือมันหมดแรงไปหมดเลย อะค่ะ อืม
คือผู้ตายส่งสติ๊กเกอร์ไลน์หาป้าบอกว่ารับทราบ
นัดไปกินข้าวกันส่งข้อความไปสุดท้ายเลยก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ย
ประมาณสิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที
คุณป้าบอกว่ามารู้ข่าวว่าหลานชายถูกยิงเสียชีวิตตกใจมากนะคะ

เพราะว่าแฟนสาวของหลานชายเพิ่งมาอยู่กินกันได้ประมาณสักสองปี
แล้วก็ตัวผู้หญิงมีลูกกับสามีเก่าสองคน
สามีเก่าของฝ่ายหญิงเคยขู่ขู่บ่อยมาก
ว่าถ้าฝ่ายหญิงมีแฟนใหม่เนี่ยนะอย่าพามาหยามนะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้ก่อเหตุมอบตัวนะคะที่สพบางบัวทอง
มีลูกด้วยกันแยกกันอยู่ได้ประมาณปีหนึ่ง
ในคุณัทผู้ก่อเหตุบอกว่าเคยบอกฝ่ายหญิงไปแล้ว
ว่าจะไปคบใครก็คบได้แต่อย่าพามาเยาะเย้ยในพื้นที่
นายคุณัทเนี่ยค่ะเป็นลูกชายของนายสมพงศ์อุ่นเปียอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางคูรัฐ
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรีด้วยนะคะตอนนี้บวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง
ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับแม่ของผู้ก่อเหตุแม่ของนายคุณัทนะคะ
คุณแม่สำเนียงอายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะคะ แม่บอกว่าก็ลูกชายเนี่ยอยู่กินกับภรรยามาสิบกว่าปี
มีลูกด้วยกันสองคน คนโตเป็นผู้หญิงอายุสิบสี่อีกคนนึงเป็นผู้ชายอายุสิบสามห่างกันปีเดียว
ฝ่ายหญิงเนี่ยหนีไปมีแฟนใหม่แม่ของผู้ก่อเหตุใช้คำว่าหนีไปมีแฟนใหม่นะคะ
แฟนใหม่ก็คือผู้ตายนี่แหละแม่ของผู้ก่อเหตุอ้างว่ายังไม่ได้เลิกกัน
ลูกชายแม่กับฝ่ายหญิงจริงแล้วยังไม่ได้เลิกกันแบบชัดเจน
ยังทำงานที่เดียวกันอยู่เลยแต่แบบแค่แยกกันอยู่
ลูกชายแม่ก็อยู่บ้านของแม่ยายกับลูกอีกสองคน
สามวันก่อนลูกชายแม่ไปหา แล้วบอกว่าเครียดนอนไม่หลับ
ยังลืมภรรยาไม่ได้ แล้ววันนี้เป็นวันเลือกตั้งไงคะ
บอกว่าลูกชายก็ต้องไปเลือกตั้งที่หนึ่งส่วนภรรยาก็ไปเลือกตั้งในจุดเกิดเหตุนี่แหละ
ก็เลยไม่รู้ว่าลูกชายแม่ก็คงจะตั้งใจไปดักรอภรรยาหรือเปล่า
ก็ทิ้งลูกป้าไปนานแล้วนะหลายปีแล้ว ประมาณสักกี่ปีได้ เออปีสองปีหรือไงอะไรเนี่ยนะเขาทิ้งลูกแม่ไป ก็แบบไม่ไม่แน่นอนนะแบบว่าก็เป็นปีๆมาแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยนะเออเขาทิ้งเขาทิ้งไปเขาก็ไป ก็ไม่ สองสามปีแล้วเนอะ
เคยเห็นแฟนเขาหรอกนะ เขาว่างั้นน่ะนะ แต่แต่เขายังคุยกับลูกแม่อยู่ไหม คุยเขาก็ลืมแฟนเขาไม่ได้อะนะ
เขาก็เครียดเขาก็มาระบายให้ฟังว่าเออลืมเขาไม่ได้อะไรอะไรอย่างนี้นะ
เขาก็ไม่ได้ว่าไม่ได้พูดอะไรอะนะ
เขาก็ไม่ได้พูดหรอกว่าเอออย่างนู้นอย่างนี้อะไรแต่อะไรแบบ
บางครั้งเขาเครียดเขานอนไม่หลับเขาก็มาใช่ไหม

อ้าวดึกแล้วนะทำไมเพราะว่านอนไม่หลับแม่ปวดหัว
คุณผู้ชมคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีพลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชระมงคลบอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนนะคะนายคุณัทอุ่นเปียอายุสี่สิบปีผู้ก่อเหตุนะคะ
พอเขามอบตัวก็ต้องมีการสอบปากคำอย่างละเอียด
ตำรวจบอกว่ายึดปืนที่ใช้ก่อเหตุเอาไว้เป็นปืนจุดสามห้าเจ็ดสีบรอนไม่มีทะเบียน
คือเบื้องต้นเนี่ยค่ะนายคุณัทผู้ก่อเหตุรับสารภาพกับตำรวจว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
สาเหตุคือความหึงหวงเพราะฝ่ายหญิงไปมีแฟนใหม่ทั้งทั้งที่ยังไม่ได้เลิกกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เขาอ้างแบบนี้นะคะ ค่ะ
แล้วเขาก็อ้างว่าโกรธมากแค้นมากก็เลยไปดักรอดักรอวันที่ภรรยาจะไปเลือกตั้งนี่แหละ
พอสบโอกาสขับรถไปจอดเลยเอาปืนยิงใส่ผู้ชายคนใหม่เลยสี่นัดนะคะ
ยิงใส่เขาสี่นัดจนเขาเสียชีวิตแล้วตัวเองก็หลบหนีไป
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็ฐานพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
พรุ่งนี้ก็จะต้องนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเดี๋ยวฟังเสียงผู้ต้องหาดูค่ะ
มา ข้ามฝั่งมาใช่ไหม ไม่ไม่เห็นเห็นแค่ ผู้ชายอยู่หน้ารถครับ
เห็นผู้ชายคนเดียวทีแรกใช่ไหมเห็นผู้หญิงไหม

เราแค้นอยู่แล้วใช่ไหมนี่ไง

ใช่ครับ ผมก็คุยกันแล้วว่าขอสองที่ที่ทำงานกับที่ที่ผมอยู่
อย่าอย่าอย่ามาเย้ยถึงบ้านอะไร ใช่ครับ เริ่ม

โมโหแหละจริงๆเลยโมโห ครับ
ผมป่วยเป็นทีบีนะพี่ พี่ไม่ใส่แมสเลยพี่

อันนี้คือคืออะไรครับพี่

นี่นะคะก็หลายครั้งค่ะเรื่องราวของความหึงห่วงแล้วก็นำมาซึ่งเหตุร้ายแบบนี้นะคะ
แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมีแต่เสียกับเสียในทุกฝ่ายเลยจริง